เหตุการณ์นี้กันหน่อยเพราะว่ากันว่ามีคนองค์ลงในงานพิธีนี้ครับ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

เป็นเสียงที่แบบว่าต้องคอยให้ความรู้เตือนสติคุณผู้ชม
แต่คุณผู้ชมดูบรรยากาศก่อนจะไม่ให้รู้สึกอินไปด้วยได้อย่างไร

นี่คือบรรยากาศพิธีไหว้ครูที่วัดเขาถ้ำประทุนหมู่
สิบสองตำบลทัพหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
ช่วงกลางวันนี่เป็นแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
คืองานนี้นะครับเขามีแม่ชีแก้วพิษมณีมหาปัญโย
เป็นผู้จัดทำพิธีเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีต่อครูบาอาจารย์
โดยมีเหล่าลูกศิษย์จากทั่วสารทิศเลยนะมาจากทุกที่จริง
งานนี้มีพิธีบายสีบวงสวงอันเชิญเหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครูบาอาจารย์ให้มารับเครื่องเส้นไหว้ตามความเชื่อนั่นแหละครับ
แล้วก็มีการรำถวายที่บริเวณหน้าถ้ำด้วย
ร่างทรงพญานคราชไปรำถวายเลยนะ
อันนี้นี่ดูช่วงของการร่ายรำก่อนนะ เอาแล้วเท่านั้นไม่พอนี่อาการมาแล้ว
ทั้งหญิงทั้งชายฮะอาการแบบนี้
เขาเชื่อว่าพ่อปู่มาพ่อปู่พญานคราชแล้วเนี่ยมีการถืออะไรไว้ในโหลนั่นน่ะ

กองเอาไว้ตรงนี้ อ้าวไม่พอยังมีอีกประทัดเราตัดมาให้เฉพาะช่วงโบ๊ะท้าย โอ้โห
ก็คือเลขหมายปลายประทัดดูกันไปแล้วกันเอ้ายังไว
ดูทันก็ว่ากันไปนะดูไม่ทันก็อย่าไปคิดอะไรมากคุณผู้ชม
อยากจะให้ดูในเรื่องของความเชื่อแล้วกันแล้วก็เรื่องของการทำพิธีเขามีไปยาว
จนถึงช่วงเย็นช่วงกลางคืนเลยนะเป็นพิธีที่เข้มขลังมากเพราะเต็มไปด้วยเสียงร้องคำรามของเหล่าลูกศิษย
คุณดูดิ ช่วงกลางคืนนี่ยิ่งเข้มขังเลยเหล่าลูกศิษย์เหมือนแสดงอาการถ้าภาษาบ้านๆเขาเรียกว่า ของขึ้น
ขึ้นหลายแบบเหมือนกันนะคุณนะ นี่ทั้งหญิงทั้งชายเลยนะ
ท่าทางแตกต่างกันอะ